เรื่องเด็กที่ถูกทำร้ายมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เราตามกันอยู่ก็คือเรื่องของน้องอายุสามขวบที่ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสนอนติดเตียงแล้วก็มีความเสี่ยงว่าอาจจะพิการตลอดชีวิตเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจก็ตามไปรวบตัวแม่กับสามีใหม่ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
น้องเจ้าขานะคะที่อายุสามขวบเป็นเด็กหญิงที่ บาดเจ็บสาหัสเลยนะคะแล้วอาจจะต้องพิการไปตลอดชีวิต อ่า
หลังจากที่ไปอยู่ในความดูแลของแม่แท้ที่ปัตตานีซึ่งแม่แยกทางกับพ่อแล้วแม่ก็ไปมีสามีใหม่นะคะ
จนวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาน้องถูกนำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในสภาพโคม่าติดเชื้อที่ปอดและทางเดินปัสสาวะสมองได้รับความกระทบกระเทือน
ซึ่งยังไม่รู้ว่าทำไมน้องเป็นแบบนี้ได้นะคะ
พ่อก็เลยเอาเรื่องไปขอความช่วยเหลือกับทนายรณรงค์ขอให้ตำรวจสภบางบัวทองเร่งรัดติดตามตัวว่าใครเป็นคนทำร้ายลูกสาว
จนกระทั่งคือเรื่องนี้มันก็ไปเชื่อมโยงกับเมื่อเดือนพฤษภาคมลูกชายคนเล็กอายุสองขวบเพิ่งจะเสียชีวิต
หลังจากที่แม่แท้เอาไปดูแลได้เพียงสามวันแล้วผลชนสูตรบอกว่าเลือดออกในช่องท้อง
พ่อเขาบอกว่าอาจจะถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกันหรือเปล่า
พ่อก็สงสัยตรงนี้อยากจะให้ดำเนินคดีนะคะ
ล่าสุดค่ะศาลจังหวัดนนทบุรีอนุมัติหมายจับนางสาวณัฐรวิทย์นะคะแม่ของเด็กแล้วก็นายธินกรสามีใหม่ค่ะ
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสนะคะ
อันนี้คือข้อหาสำหรับกรณีของลูกสาวสามขวบนะคะ
แล้วตำรวจเนี่ยไปจับได้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแถวรามคำแหง
สอบสวนเบื้องต้นทั้งสองคนยังให้การปฏิเสธนะคะ
อ้างว่าคุณผู้ชมฟังนะคะอ้างว่าเด็กทำร้ายตัวเองจนได้รับบาดเจ็บค่ะ

ให้คุณผู้ชมได้ดูในช่วงที่ทั้งสองคนนี้เผชิญหน้ากับผู้สื่อข่าวหน่อยค่ะ
ธินกรไม่ได้ดูแลน้องได้เหรอฮะตอนที่บ้านครับ ตอนที่เราอุ้มน้องลงไปโรงพยาบาลนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ เนี่ยค่ะ ลูกเสียชีวิตหนึ่งคนนะคะลูกคนเล็กลูกชายสองขวบส่วนสามขวบบาดเจ็บสาหัสนะคะ
มีความเสี่ยงจะพิการตลอดชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้นะคะ
สอบพยานบุคคลและพยานแวดล้อมจนนำมาสู่การออกหมายจับ
ตำรวจยืนยันนะคะที่บอกตำรวจทำงานช้า
ตำรวจบอกไม่ได้ล่าช้าเป็นไปตามขั้นตอนค่ะ
สารอนุมัติหมายจับเราก็ออกตามจับ
ซึ่งเราก็ดำเนินการตามระบบ
ไม่ได้ช้านะครับระบบขั้นตอนมัน
กรณีนี้ครับจะย้อนกลับไปกรณีน้องชายของเขาด้วยไหมครับ
คดีน้องชายได้รับเรารับแจ้งไว้แล้ว
รับแจ้งไว้แล้วครับ ก็รอผลชันสูตรอะไรเรียบ
นี่คือคดีของพี่สาวนะคะสามขวบที่ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนคดีน้องชายเนี่ยมาดูเรื่องของการขุดศพ
ที่ตอนนี้ฝังอยู่ที่มัศยิตนะคะ

จะเอามาพิสูจน์ใหม่ตำรวจบอกว่าไม่จำเป็น
เพราะว่ามีหลักฐานการผ่าพิสูจน์
ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่ส่งมาให้กับตำรวจแล้ว
ก็สามารถแจ้งข้อหาได้ทันทีค่ะ